พูดถึงเรื่องของตัวเลขก่อนหน้านี้นะคะสำหรับจังหวัดที่ยังไม่มีผู้ป่วย
จังหวัดเนี่ยนะคะขออ่านรายชื่อนิดนึงนะคะ
กำแพงเพชรชัยนาทตราด พังงาพิจิตรระนองสตูลสิงห์บุรีอ่างทองและบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ
ตอนนี้เขายังไม่มีผู้ติดเชื้อในจังหวัดเขาบอกว่าและหลังจากนี้ก็ไม่อยากจะมี
เพราะฉะนั้นล็อกดาวน์เลยดีกว่าจะได้เป็นมาตรการที่มันเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ทำอะไรก็จะได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะ
ศาลาสารกลางที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬค่ะ มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ
จังหวัดบึงกาฬนำโดยนายสนิทขาวสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัด
วางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดนะคะหลังจากบึงกาฬเป็นจังหวัดเดียวที่เหลืออยู่ในภาคอีสานตอนนี้
ที่ยังที่โควิดยังไม่เข้ามาเล่นงานก็เลยเอาอย่างนี้ละกัน
หลังจากนี้ไปก็ไม่อยากมีมาตรการล็อกดาวน์ก็มาค่ะ
ปิดเมืองห้ามบุคคลเข้าออกตั้งแต่วันนี้นะก็คือเริ่มเมื่อวานนี้
ไปจนถึงสามสิบเมษายนเว้นแต่เพื่อประโยชน์ในการรักษาพยาบาล
การขนส่งสินค้าที่จำเป็นไปรษณีย์อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ
มาได้เข้าจังหวัดได้ออกจังหวัดได้
สำหรับบุคคลที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่บึงกาฬและมีความจำเป็นต้องเดินทางเข้าออก
ต้องได้รับอนุญาตก่อนนะคะจากทางเจ้าหน้าที่นะคะ
และถ้าผู้ใดฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ถามว่าแล้วถ้าคนที่อยากจะเข้าอยากจะออกไปติดต่อไหน
ติดต่อหน่วยงานท้องถิ่นอบจอบตศาลากลางจังหวัด
ติดต่อเข้าไปได้ว่ามีธุระจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรค่ะ
ส่วนพื้นที่ต่อไปพัทยาพัทยาก่อนหน้านี้ตัวเลขเนี่ย
หลังจากที่มันประกาศมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
เป็นสัดส่วนของจังหวัดชนบุรีแต่ผู้ป่วยที่พบในพัทยาเนี่ย
ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะของทางชนบุรีนะคะ
พัทยาก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วอาจจะต้องมีมาตรการที่มันเข้มงวดมากขึ้นเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะนายอำนาจเจริญศรีนายอำเภอบางละมุง
พร้อมด้วยนายสนทยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาค่ะ
ประชุมกันเตรียมความพร้อมติดปิดพื้นที่เมืองพัทยา
ถามว่าทำไมล่ะก็เพราะมีผู้ต้องสงสัยและติดเชื้อ
ตอนนี้รวมเฉพาะในพัทยานะคะสามสิบคนสูงเป็นอันดับหนึ่งของชนบุรีเลย
ซึ่งในจำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติ สิบห้า ชาวไทย สิบห้า
โดยผู้ป่วยติดเชื้อในพื้นที่เทศบาลเมืองหนองปลือมีสี่คน
ตำบลห้วยใหญ่สองคนตำบลตะเคียนเตี้ยหนึ่งคน
ส่วนที่เหลือในพื้นที่เมืองพัทยาก็ยี่สิบสามคนเนี่ย
ในที่ประชุมมีมติค่ะให้นำเสนอคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด
ออกคำสั่งปิดพื้นที่หรือว่าการล็อกดาวน์เมืองพัทยา
ตั้งจุดคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าออกห้ามบุคคลที่ไม่มีที่พัก
หรือบุคคลที่ไม่ได้ทำงานในเมืองพัทยาเข้าพื้นที่
จะประกาศประมาณวันที่เก้าเมษายนที่จะถึงนี้
ออกไปไหนไปทำอะไรใช่แล้วถ้าจะเข้าล่ะ จะเข้าก็ต้องบอกเขาเหมือนกันน่าจะ
ต้องถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน ก่อนที่จะได้เข้าไปนะคะ อ่าอันนี้คือ
ประกาศของทางพัทยาล่าสุดเตรียมความพร้อมนะคะเก้าเมษายน
เหนือก็จะมีแม่ห้องศรตากน่านเชียงราย

ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะบึงกาล

อันนี้ภูเก็ตเป็นจังหวัดแรกเลยนะคะที่มีการล็อกดาวน์ในประเทศค่ะ